สุดสดร้อนนี่เลยค่ะตำรวจปราบปรามยาเสพติดเข้าไปตรวจค้นสถานบันเทิงภายในซอยนานาที่เปิดเกินเวลานะคะ
และต้องบอกเลยว่าพบสิ่งผิดกฎหมาย
หลายรายการติดตามจากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
รายงานจากซอยนานานนะคะคุณภูริพัฒน์เชิญค่ะ
ชุดปฏิบัติการสืบค้นหาข่าวนานเป็นเวลาหลายเดือนนะครับ
พบว่าสถานบริการแห่งนี้นั้นลักลอบเปิดเกินเวลา
รวมถึงให้ชาวอารับนั้นเข้ามาใช้บริการ
ด้านข้างผมนี้คือเตาบารกุจำนวนสิบเอ็ดเตานะครับที่ผิดกฎหมาย
ซึ่งการปฏิบัติการครั้งนี้ทีมข่าวติดตามภารกิจร่วมกับตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เจ้าหน้าที่ปปศกว่าร้อยนายมาตั้งแต่ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับ
โดยจอดรถซุ่มดูบริเวณร้านเป้าหมายนานกว่าหลายชั่วโมง
จนถึงรุ่งสางจึงส่วนที่กำลังเข้าปิดล้อมบนอาคารแห่งหนึ่ง
หลังได้รับแจ้งว่าสถานบริการแห่งนี้เปิดให้บริการจนถึงเวลาเที่ยงวัน
ซึ่งถือเป็นการเปิดให้บริการโดยผิดกฎหมาย
ซึ่งสถานบริการแห่งนี้เปิดดำเนินการโดยชาวผิวสี
ที่ไม่ต้อนรับผู้ชายไทยเข้าใช้บริการครับ
ขณะเข้าตรวจค้นภายในร้านยังพบว่านักท่องเที่ยวนั้น

โดยตำรวจนั้นสั่งให้ปิดเพลงและเปิดไฟ
จากการตรวจค้นพบนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนกว่า ห้าสิบ คน
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวตะวันออกกลาง
และจากการตรวจค้นภายในร้านนั้นยังพบสิ่งผิดกฎหมาย
คือเตาบรกุและอุปกรณ์การเสพจำนวนสิบเอ็ดเตา
ซึ่งของผิดกฎหมายอื่นนั้นขณะนี้ยังคงอยู่ในระหว่างการตรวจค้นนะครับ
จากการสอบถามนายวิราชัยชัยมงที่รับเป็นผู้ดูแลร้านเปิดเผยนะครับว่า
ทำหน้าที่ดูแลร้านได้ประมาณสองเดือน
ซึ่งบริการให้กับชาวอารับเป็นส่วนใหญ่
โดยที่ตัวเองนั้นก็ไม่รู้นะคะว่าใครเป็นเจ้าของ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นได้นำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดครับ
โดยเฉพาะชาวผิวสีเข้ามาใช้บริการโดยทางเข้าออกนั้นมีเพียงทางเดียว
คือลิฟต์บริเวณด้านหน้าที่อยู่ตรงบันไดนะครับ

และจะมีการคอยคัดกรองโดยเฉพาะชาวต่างชาติ
และผู้หญิงไทยเข้าใช้บริการเท่านั้น
ซึ่งจากการเข้าตรวจสอบนั้นมีการเปิดเป็นผับ

โดยที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบสถานบริการ

จึงได้มีรวมถึงมีการวางรูปแบบที่ไม่ถูกต้องนะครับ
ซึ่งตำรวจนั้นจะถูกซึ่งตำรวจนั้นจะส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
และสำหรับผลในการตรวจค้นในวันนี้นะครับ
ทั้งหมดจะถูกส่งตัวไปที่สอนอลุมพินี
รวมถึงส่งตัวไปตรวจจากหาสารเสพติดเพิ่มเติมนะครับ
ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนั้นจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งในช่วงเช้าของวันนี้ครับ
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากซอยนานาครับ